โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ไม่ได้สร้างความสะเทือนใจให้กับคนอเมริกันเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าได้สร้างความสะเทือนใจให้กับคนทั้งโลก
โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
ซึ่งก็เป็นเป้าหมายในการก่อเหตุในครั้งนี้
ส่งผลให้มีการออกมาร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมาก
ขณะเดียวกันนะครับก็ยังเป็นประเด็นที่ว่าที่คู่ชิงตำแหน่ง
ประธานธิบดีสหรัฐหยิบยกขึ้นมาถกเถียงกันด้วยครับ
นี่เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนในมหานครนิวยอร์ก
ที่ไฟประดับเหนืออาคารหลายแห่ง

เพื่อไว้อาลัยเหตุกราดยิงไนท์คลับ
ในเมืองออแลนโดของสาวรัฐ
โศกนาฏกรรมที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุด

เช่นเดียวกับสถานที่สำคัญอื่นในสหรัฐ

ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
พร้อมใจการเปิดไฟเป็นสีรุ้ง
เพื่อไว้อาลัยต่อเหตุกราดยิงในครั้งนี้
ขณะเดียวกันทงชาติของสาวรัฐเหนือธรรมเนียบขาว

พร้อมกับการออกมาแถลงของนายบารักโอบามา
ประธานาธิบดีสาวรัฐที่ย้ำว่า
นี่เป็นการกระทำที่ไม่ต่างจากการก่อการร้าย
ผสมผสานกับความเกลียดชัง
และเหตุนี้ก็ทำให้กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ

เพราะนับตั้งแต่หลังเกิดเหตุเป็นต้นมา
กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศในสาวรัฐ
ต่างออกมารวมตัวกันในหลายพื้นที่
โดยไม่ลืมที่จะนำเทียนและทงสีรุ้ง
เพื่อแสดงสัญลักษณ์สำหรับการไว้อาลัยด้วย
นอกจากการออกจากบ้านไปรวมตัวกันเพื่อไว้อาลัย
สำหรับชาวเมืองออแลนโดยังมีอีกสิ่งหนึ่ง

นั่นคือการไปบริจาคเลือดช่วยผู้บาดเจ็บ
ซึ่งที่เห็นอยู่นี้คือชาวเมืองที่มาต่อแถว
รอการบริจาคเลือดจนเป็นแนวยาว
ขณะที่ด้านหน้าสถานทูตสหรัฐประจำประเทศต่างๆ
ก็กลายเป็นจุดรวมตัวของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
ในการรำลึกถึงโศกนาฏกรรมในครั้งนี้

ขณะเดียวกันภาพเช่นนี้ยังเกิดขึ้นที่ด้านหน้าสถานทูตสหรัฐ
ในอีกหลายประเทศ เช่นในชิลีและเยอรมนี
โศกนาฏกรรมนี้ยังเกิดขึ้นในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งขั้นต้นในสหรัฐ
ซึ่งทั้งนางฮิลลาลีคลินตันและนายโดนัลด์ทรัมป์
ในฐานะผู้สมัครเป็นตัวแทนจากสองพักการเมืองหลัก
ตำแหน่งประธานาธิบดี
ต่างมีท่าทีต่อเรื่องนี้ที่แตกต่างกัน
นางฮิลาลีคลินตันให้คำมั่นว่า
เธอจะทำให้กฎหมายควบคุมอาวุธปืนมีความเข้มงวดมากขึ้น
ส่วนนายโดนัลด์ทรัมป์กลับมองว่า
หากมีคนพกอาวุธปืนมากขึ้นทุกคนก็อาจจะปลอดภัยกว่านี้
ทรัมป์ยังเรียกร้องให้นายโอบามาลาออก
หากไม่ยอมนิยามการก่อเหตุในครั้งนี้
ว่าเป็นการก่อการร้ายจากกลุ่มที่มีความเชื่อศาสนาที่สุดโต่ง
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน